จะพาไปดูตีขาวหล่อสูง

ที่กำลังมาในตอนนี้เลยนะคะ
ไปที่ไหนเนี่ยสาวกรี๊ดสลบเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

หนุ่มก็กรี๊ดหนักมากเหมือนกัน
ก็โปรไฟล์แน่นลืมขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะนะ
แน่นทั้งงานแน่นทั้งแฟนคลับนะคะ

ไปซื้อคอนโดทำเลทอง

แต่ด้วยความฮอตงานแน่นเวอร์อย่างที่บอกไปแล้ว

ภายในแปดเดือน แค่แปดเดือนนะอะรอดแค่ไหนไปฟังค่ะ โอ้โห
เพิ่งปิดไปเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ย

ผ่อนแล้วก็แบบอุ๊ยเราจะอยู่ในวงการได้อีกสักสิบปีไหมเนี่ย
เพราะว่าขนาดค่าขั้นต่ำในการผ่อนแต่ละเดือนก็สูงมากแล้ว
ตอนแรกก็กล่าวว่าสักสามปีห้าปีสุดท้ายมาจบที่แปดเดือนมันก็โอเคฮะ
ดีใจงานเข้ามาเยอะด้วยแล้วก็มีโอกาสกับโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยครับผม
ก็เลยทำให้เรามีโอกาสหลายอย่างเข้ามาแหละ
ดีใจนะดีใจนะเพราะว่าเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นแรกที่ทำด้วยตัวเองเลย
ก็มีอีกหลาย plan มีอีกหลาย plan เหมือนกันครับผมแต่ก็ขอเว้นช่วงหน่อยแล้วกัน
ขอทำงานแบบสบายๆก่อนตอนนี้